แต่ทีนี้ค่ะมาอีกคนนึงที่เขาก็พยายามที่จะหาหลักฐานในคดีของคุณตังโม
และวันนี้เขาเอาหลักฐานไปนะคะนายสันทนประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับการสันติบาล
เอาเอกสารแฟ้มใหญ่เลยไปให้กับทางสารวัตรสภ.เมืองนนทบุรีเจ้าของคดีคุณแตงโมเมื่อช่วงห้าโมงเย็น
คุณสันทนะบอกว่าวันนี้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจเป็นครั้งที่สามในคดีของคุณตังโม
มีสองประเด็นที่อยากจะให้ตำรวจดำเนินการ หนึ่งประเด็นแรกก็คือ ต้องการให้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือสองเบอร์ ครับ
เบอร์ลงท้ายด้วยหกหกหกหก ก็เลยอยากให้ตำรวจตรวจสอบหน่อยค่ะสองเบอร์นี้ มีการติดต่อกับห้าคนบนเรือช่วงระหว่างที่อยู่บนเรือก่อนหรือหลังลงเรือหรือเปล่า อืม ครับ
เชื่อว่าถ้าตำรวจตรวจสอบมันจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกุญซือและคนอื่นๆในคดีแตงโมได้นะคะ
ประเด็นที่สองค่ะอยากให้พนักงานสอบสวนทำหนังสือถึงสถานีตำรวจพื้นที่นครบาล
ที่ก่อนหน้านี้ตัวเองได้ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวัน
ขอให้รวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งคลิปเสียงทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะหลังจากที่ตำรวจได้หลักฐานมาแล้วไม่สามารถส่งมอบให้ได้
ก็เข้าใจในระเบียบราชการแต่กังวลว่าถ้าปล่อยตำรวจส่งต่อหลักฐานกันเอง
คนที่เกี่ยวข้องเขาไหวตัวทันเลยอยากจะให้ตำรวจส่งหลักฐาน
เก็บไว้ที่คุณสันทนาอีกทางนึง

คุณสันทนาบอกว่าส่งหลักฐานมาให้ผม
ไม่อยากให้ตำรวจส่งต่อกันเอง

เดี๋ยวคนเกี่ยวข้องมันจะไหวตัวทัน
วันนี้ผมก็จะขอร้องให้พนักงานสอบสวน
ได้ทำหนังสือถึงสถานีตำรวจนครบาล

ซึ่งพร้อมก็คือมอบให้ผมเนี่ย
ไปรับวัตถุพยานเหล่านี้
เหตุผลผมต้องขอว่าอย่าให้ ตำรวจกับตำรวจส่งกันเอง
เพราะถ้าหากวัตถุพยานนั้นเนี่ยนะ
มันถูกเปิด ถูกดู และ มันมีการตัดต่อ
นั่นคือผมได้ของมาเนี่ยผม เสียเปล่า
เพราะฉะนั้นผมถึงต้องขอว่า ต้องให้สิทธิ์ผม
ในการที่ไปนำวัตถุพยานนั้นมา

เพราะยังไงสองหมายเลขที่ผมจะนำมาแล้วแจ้ง ให้ตรวจสอบ
มันน่าจะต้องมีความสำคัญแน่นอน
และเป็นส่วนซึ่งยังไม่เคยมีการดำเนินการมาก่อน

เขาก็พยายามเดินหน้าหาหลักฐานตรงนี้อยู่
ใช่แล้วเขาก็พยายามจะย้ำประเด็นนี้ตลอดเลย